คุณผู้ชมครับพาไปที่จังหวัดเลยนะฮะมีคุณพ่ออายุห้าสิบห้า

พ่อสั่งให้ลูกไปเลี้ยงลูกของตัวเอง
แต่ลูกเขาเองอะยี่สิบหกเนี่ยไม่พอใจ

เอาปืนเนี่ยเป็นปืนแก๊ปยาวยาวที่ใช้ล่าสัตว์ยิงสัตว์อะ
ยิงใส่พ่อ แต่พ่อหลบทันพ่อก็เอาปืนยิงสวนกลับไป
หน้าอกลูกบาดเจ็บสาหัสเหตุผลคือไม่อยากไปเลี้ยงลูกตัวเอง
แค่นี้เอง นะฮะ นะครับเอาไปดูหน่อย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงค่ำของ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชม
เหตุการณ์พ่อยิงลูกลูกยิงพ่อนะครับตำรวจสภภูกระดึงได้รับแจ้งว่ามี
คนยิงกันบาดเจ็บสาหัสที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะที่ตำบลศรีฐานอำเภอ
ภูกระดึงคนเจ็บมีผู้ชายคนหนึ่งครับอายุยี่สิบหกปีนะฮะ
ถูกยิงยิงด้วยปืนแก๊ปมันเป็นปืนแก๊ปยาวนะเอาไว้ยิงสัตว์นะฮะ
เข้าที่หน้าอกขวานะครับอาการก็สาหัสญาติพี่น้องก็ช่วยกันห่อไปส่งโรงพยาบาล
คนก่อเหตุก็คือพ่อของคนเจ็บเองล่ะครับอายุห้าสิบห้าปีนะยืนถือปืนแก๊ปรอมอบตัวกับตำรวจ
ตำรวจก็ยึดมานะครับแล้วก็เอาไปเป็นหลักฐาน
ทีนี้นักข่าวเดินทางไปเมื่อเช้าครับไปบ้านที่เกิดเหตุ
ก็ไปเจอเขาก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุกำลังนั่งหุงข้าวอยู่ใต้ถุนบ้านเลย
ฝ่ายพ่อเองก็ตะโกนเรียกลูกไปดูลูกตัวเองหน่อยไปดูหลานหน่อยอะไรแบบนี้นะฮะ
ซึ่งก็เป็นลูกของลูกชายเขานี่แหละนะฮะแต่ลูกชายเขาไม่พอใจ
มีปากเสียงกันทะเลาะกันคือก็ไม่อยากไปดูอะไรประมาณนั้น
จากนั้นลูกชายก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแล้วก็เอาปืนแก๊ปที่กระท่อมเนี่ย
ซึ่งอยู่จากห่างจากบ้านเนี่ยห้าร้อยเมตรนะขี่กลับมาที่บ้านนะ
เขาก็เอ๊ลูกเอาปืนมาเขาก็เลยเอาเดินไปหยิบปืนมา
รอใต้ต้นไม้แล้วนะก็คิดว่าน่าจะมีเรื่องเกิดขึ้น
ลูกชายเนี่ยเออะโวยวายพูดจาหาเรื่องตลอดแล้วลูกเนี่ยเล็งปืนมาที่เขา
เขาก็เลยหมอบลงนั่งลงกับพื้นและจังหวะนั้นเนี่ยลูกก็ยิงปืนมาหนึ่งนัด
กระสุนเนี่ยมันเฉียดหัวไปนิดเดียวไม่โดนคุณผู้ชมเฉียดหัวเลยนะนะฮะ
เขาก็เลยยิงสวนกลับไปหนึ่งนัดทีนี้กระสุนปืนมันไปโดนหน้าอกขวาของลูกชาย
อาการสาหัสนะครับส่วนสาเหตุคือเขาบอกว่าเคยถูกลูกแท้แท้เนี่ย
ทำร้ายร่างกายมาแล้วครั้งหนึ่งนะครั้งนั้นก็เจ็บแต่ครั้งนี้ทนไม่ไหว
บันดาลโทษะลูกจะยิงตัวเองก็เลยยิงสวนกลับไป
แต่ก็สงสารเหมือนกันนะลูกตัวเองก็รักลูกเหมือนกัน
เมื่อคืนก็ไปนอนเฝ้าลูกที่โรงพยาบาลนะครับ
อะไรคือเหตุจูงใจที่พ่อถึงต้องบันดาลโทษะยิงลูก
มันแบบว่าบอกไม่ฟังแล้วล่ะ คนนี้ บอกไม่ฟังไม่ แบบว่าเถียงตลอดเถียงกับพ่อกับแม่กับพี่
เพราะว่าพี่ก็โดนมาหลายครั้งแล้วเพราะว่ามันก็ไล่เหมือนกัน
ลูกคนนี้เคยทำร้ายพ่อแม่ไหมครับ

สาเหตุมาจากอะไรแกเสพยาเสพติด

เหตุผลก็นั่นแหละครับยา ยามันทำให้คนคนหนึ่งก็นิสัยเปลี่ยนไป
เป็นอะไรก็ไม่รู้นะจะทำร้ายกระทั่งพ่อพ่อก็สุดทน
ก็เลยต้องเนี่ยฮะยิงลูกตัวเองนะฮะ
ทีนี้ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเอง
พ่อก็เดินทางไปหาตำรวจรับทราบข้อกล่าวหาก็โดนไป
มีข้อหาพยายามฆ่ามีปืนมีกระสุนปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
ทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร

โดยสามข้อหาหลักเหมือนกับพ่อก็เพิ่มมาอีกหนึ่งข้อหา
คือเรื่องของการเสพยาเสพติดนะครับ